ช่วงนี้พาไปเที่ยวไปดูความเขียวนะคะที่สวนนงนุษย์ค่ะ
เขามีหลายสวนแต่ว่าหนึ่งในสวนที่มีชื่อเสียง
และเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกคือสวนปรง

ใช่ค่ะซึ่งทำให้นักพฤกษศาสตร์จาก สิบสอง ประเทศทั่วโลก
สนใจมาดูกันที่สวนนงนุษย์ค่ะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชนบุรี
ได้ต้อนรับนักพฤกษศาสตร์จาก สิบสอง ประเทศค่ะ
ประเทศที่อยู่ในยุโรปออสเตรเลียแล้วก็เอเชีย
มาเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการปรงนานาชาติ
เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องของต้นปรง
นำไปพัฒนาต่อยอดในอนาคต
พร้อมทั้งเป็นการศึกษาเรื่องของพันปรงที่หายาก
แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว

และถือว่าได้รับความสนใจจากนักพฤกษศาสตร์ สิบสอง ประเทศนี้มาก

เพราะพันธุ์ไว้เกือบทุกสายพันธุ์จากทั่วโลก
และเป็นสวนปรงที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ
นายชีฮับฮาดี้นักพฤกษศาสตร์ชาวสหรัฐอเมริกา
บอกว่าต้นไม้ภายในสวนนงนุษย์พัทยาแห่งนี้
เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลก
แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
ได้บอกว่าครั้งที่แล้วที่มีการประชุมต้นโปรงโลก
ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเคยคุยกันว่า
อยากจะเรียนรู้เรื่องต้นปรงมากกว่าเรื่องของทฤษฎีนะคะ
ก็เลยลงความเห็นว่ามาเลย
มาที่สวนนงนุษย์ประเทศไทย นะคะมาบ้านเรา เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีพันปรงมากที่สุดในโลก

อันนี้เป็นส่วนของการเพาะชำนะ
การจัดสวนให้สวยงามก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ
พื้นที่สวนนงนุษย์นอกจากพื้นที่การจัดแสดงแล้วนะคุณ
ว่ากว้างแล้วนะคุณได้เห็นแบบนี้
นี่คือพื้นที่การเพาะชำที่กว้างมาก

นี่ก็สร้างชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับ